ต้องมีไอ้ ไข่ นะครับ และที่ไหนไม่มีต้องสร้าง และถ้าจะสร้างแบบ original ต้องคนใต้สร้าง นะครับ ไอ้ ไข่ค่ะครับ ค่ะ
ชมรมชาวปากใต้จังหวัดกำแพงเพชรนะครับจัดสร้างรูปหล่อไอ้ไข่นะครับถวายวัดตะเคียนทอง
ปหล่อไอ้ไข่รอบตัวเมืองกำแพงเพชรแล้วก็นำไปถวายวัดตะเคียนทองเมื่อวานนี้ครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานแบบนี้แหละครับตลอดเส้นทางโดยรูปหล่อไอ้ไข่นี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลือง
รมดำขนาดความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเมื่อขบวนแห่ไปถึงบริเวณวัดแล้วก็มีการจุดประทัดห้าร้อยนัด
จากนั้นชาวบ้านก็แห่ไปมุงดูเลขปลายประทัดกันเพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชค
ทั้งยังนำเลขทะเบียนรถกระบะที่ใช้แห่ไอ้ไข่ไปเสี่ยงโชคด้วย
เชื่อเหลือเกินว่าไอ้ไข่เนี่ยให้โชคงวดนี้แน่นอนครับ
รอดูนะว่าสมหวังไหมนะคะ
ขึ้นเหนือไปที่อุ้ยตายแล้ว โอ้ชอบจังอะ
ขึ้นเหนือไปที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชาวบ้านพาไปขอพรไอ้ไข่รุ่นสมหวังนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางผู้บริหารนำไอ้ไข่มาจากวัดสะสี่มุมจังหวัดนครศรีธรรมราชออริจินัลนะคะ
จัดพิธีบวงสวงไปเมื่อสิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้บริหารก็คือคุณวาสนาคุ้มกิติกร
เล่าบอกว่าหลังจากที่เกิดโรคโควิดสิบเก้าระบาด
ทางผู้บริหารก็ไปไหว้ขอพรไอ้ไข่
โดยขอให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้
ปรากฏว่าสมหวังทุกประการเลย
ก็เลยนำรูปปั้นไอ้ไข่มาไว้ที่คุ้มเสือ
เพื่อให้ชาวบ้านได้มาขอพรขอโชคขอลาบขอทุกอย่างตามความเชื่อ
แล้วงวดที่ผ่านมามีพนักงานหลายคนรวมถึงตัวเธอเอง
ก็ถูกลอตเตอรี่กันทั่วเลยจ้า
เดี๋ยวช่วงนี้เคารพทงชาติสักครู่นะครับ
ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งที่ให้ดูกัน
ที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ชาวบ้านกับนักเสียงโชคก็แวะเวียนไปขอโชคขอลาบ

ที่ผ่านมาเขาบอกว่าทำไมถึงคนถึงไปกันล่ะ
ที่นี่เนี่ยมีคนดวงดีรับทรัพย์ติดต่อกันไปสี่งวดแล้วนะฮะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างปากต่อปากก็มากัน

นำรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นเด็กไปไหว้ขอพรแก้บนกันไป
รวมทั้งจุดประทัดแก้บนส่งเสียงดังกึกกล้องทั้งวันนะฮะ
นักเสียงโชคเองก็พากันไปส่องเลขปลายประทัดที่แขวนอยู่ในรูปปั้นหน้ารูปปั้นนะฮะ
ทูบเสียงโชคที่จุดแล้วดับแล้วมันก็จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมา
ลุ้นรางวัลกันไปนะฮะแต่ละงวดแต่ละวันคนก็ไปเยอะนะครับ